คำแรกมาดูเรื่องนี้ก่อนกับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เศรษฐินีสงขราถูกเผานั่งยางคุณผู้ชม
ล่าสุดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าไปสอบปากคำอดีตสามีของเศรษฐินีสงขลา
เบื้องต้นรับสารภาพแล้วว่าก่อเหตุจริงครับ
ผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาจากในพื้นที่ครับ
คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าตัวของผู้ต้องหานั้นจะปฏิเสธว่าไม่ได้ลงมือฆ่าผู้ตายนะครับ
แต่จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบนะครับ
ว่าผู้ต้องหานั้นลงมือบีบคอผู้ตายก่อนที่จะจับทุ่มกับชั้นลอยที่
วางทีวีเป็นเหตุให้ผู้ตายเสียชีวิตเพราะโกรธแค้นที่ผู้ตายด่าทอ
เนื่องจากตัวของผู้ต้องหานำภรรยาน้อยมาพักอาศัยอยู่ในบ้านของผู้ตาย
เข้าสอบปากคำนายกิจสดาไหมขาวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าเผานั่งยาง
นางสาวพิญญดาแป้นจันทร์หรืออ้อยเศรษฐนีเมืองสงขราอดีตภรรยา
ที่บ้านท่านังหอมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาภายหลังตำรวจรวบรวมพย
หลักฐานจนสามารถออกหมายจับผู้ต้องหาได้และเจ้าตัวหลบหนีไปกบดานอยู่กับ
ญาติในพื้นที่ต่างทำให้ตำรวจนั้นกดดันอย่างหนักมาตลอดสามวันสามคืนเต็ม
หลังพบเจอโครงกระดูกจนผู้ต้องหายอมเข้ามอบตัวกับตำรวจปากพยุง
จังหวัดพัทธลุงเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อวานนี้นั่นเองครับ
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจพบนะคะว่าผู้ต้องหาได้มีปากเสียงกับผู้ตายในคืนวันที่
สิบสามพฤษภาคมก่อนจะลงมือบีบคอและจับผู้ตายทุ่มกับชั้นลอยที่วางทีวี
เป็นเหตุให้ผู้ตายเสียชีวิตโดยผู้ต้องหาปฏิเสธนะคะว่า
ไม่ได้ใช้อาวุธมีดหรือปืนแต่อย่างใดซึ่งขณะนั้นกลัวความผิด
นั่งมองศพของผู้ตายอยู่ระยะหนึ่งนะครับพร้อมกับวางแผนเผานั่งยางผู้ตาย
โดยอุ้มขึ้นท้ายรถเบนท์ไปซื้อน้ำมันหลายแกลลอนพร้อมกับนำยางรถบิ๊กไบท์และยางรถยนต์ไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผา
อีกทั้งผู้ต้องหานั้นยังนั่งรอจนไฟดับนะครับก่อนจะทุบกระโหลกศีรษะและกระดูกส่วนอื่นจนแตกละเอียด
และยนทิ้งกระจายในที่ต่างเพื่ออำพลางที่เกิดเหตุก่อนจะนำรถเบ้นไปล้างทำความสะอาดและล้างคราบเลือดภายในบ้าน
ในช่วงเช้ามืดของวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมซึ่งระหว่างที่ยังไม่มีใครพบโครงกระดูกนั้น
ผู้ต้องหายังคงแวะเวียนมาที่บ้านที่เกิดเหตุหลายต่อหลายครั้งก่อนจะกลับมานำรถกระบะและรถบิ๊กไบค์ของผู้ตายหลบหนีไปด้วย
แต่ทั้งหมดนั้นผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธนั่นเองครับ พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจบอกนะครับว่า
ตำรวจทุกหน่วยนั้นร่วมกันทำงานอย่างหนักเพื่อติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้มาดำเนินคดีโดยจากการสอบปากคำผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ
แต่ยอมรับว่าในคืนวันเกิดเหตุอยู่ในพื้นที่จริงทำให้ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมให้แน่นหนาในการเอาผิด
แต่ยืนยันว่าจากพยานวัตถุและพยานแวดล้อมนั้นสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้ขณะที่มูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุนั้น
ตำรวจยังอยู่ระหว่างการสืบสวนนะคะว่าเป็นเพราะการมีปากเสียงกันหรือเป็นเพราะการประสงค์ต่อทรัพย์สินของผู้ตาย
ซึ่งตำรวจนั้นอยู่ระหว่างการติดตามและขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม
เราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
เนื่องจากตอนนี้เขายังไม่รับสารภาพนะครับ
ดังนั้นปมสาเหตุนั้นก็เป็น หน้าที่ของตำรวจ
จะต้องค้นหากันต่อไปครับว่า

หรือมูลเหตุในเรื่องของ ต้องทะเลาะวิวาท
เพราะว่ามีพยานได้ยินปากเสียงกันมาก่อนเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นหรือทั้งสองมูลเหตุเลย
อันนี้แต่ขณะนี้เราแจ้งสองมูลเหตุเลยครับ
เขาก็บอกว่าเขาก็หนีไปเรื่อยครับ
แต่เขาก็ไม่รับสารภาพว่าเป็นคนฆ่าครับ

ตำรวจต้องหาพยาหลักฐานมามัดว่า

เขาเป็นคนลงมือนำศพไปเผา

นำทรัพย์สินของผู้ตายหลบหนีไปด้วยครับ
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกอีกนะคะว่า
เบื้องต้นตำรวจแจ้งความดำเนินคดีในสี่ข้อหานัก
คือหนึ่งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
กระทำการใดแก่ศพเพื่ออำพางคดี
ซ่อนเร้นยักย้ายหรือทำลายศพ
และสี่ข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน

ผู้ต้องหาไม่ประสงค์ให้ตำรวจนำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุ
บริเวณบ้านพักของผู้ตายอีกด้วยครับ

ตำรวจจะสอบปากคำตัวของผู้ต้องหาอย่างละเอียดนะครับ
พร้อมขยายผลหาผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติมก่อนนำตัว
ฝากขังต่อศาลในวันพรุ่งนี้ครับ ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาครับ

สามารถจับกลุ่มได้ก็เพียงแค่ไม่กี่วันเอง